บ่ายที่ผ่านมาอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ก็ได้ประกาศคำตัดสินในกรณีที่ฟิลิปปินส์ยื่นฟ้องจีนในปัญหาทะเลจีนใต้นะครับ
โดยระบุว่าแนวเส้นปากเก้าจุดที่จีนอ้างสิทธิ
ในพื้นที่เกือบทั้งหมดของทะเลจีนใต้ไม่มีประวัติศาสตร์และกฎหมายรองรับ
ผู้เชี่ยวชาญมองว่าคำตัดสินในครั้งนี้เป็นพัฒนาการสำคัญของทะเลจีนใต้
ซึ่งแม้ทั้งฝ่ายจีนและฟิลิปปินส์จะบอกนะครับว่า
พร้อมที่จะเจรจาเพื่อหาทางแก้ปัญหาข้อขัดแย้งอย่างสันติ
แต่หากการพูดคุยในอนาคตไม่เป็นไปตามที่คาด
คำตัดสินในวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดที่รุนแรงขึ้น
โดยจะมีมหาอำนาจหลักอย่างจีนและสหรัฐ
ซึ่งเป็นมหามิตรสำคัญของฟิลิปปินส์อาจจะเผชิญหน้าในทะเลจีนใต้
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
จีนไม่เห็นคุณค่าหรือไม่แม้แต่จะยอมรับต่อการพิจารณานี้
จีนจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผลการตัดสินที่มาจากการพิจารณาที่ผิดกฎหมาย
และอาจส่งผลทางกฎหมาย
เราจะไม่ยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ส่งมา ให้เรา 呃，我们也不会接受， 呃，他提供的所谓的 任何的， 不管是什么样的材料。
นี่เป็นท่าทีของทางการจีนภายในลู่คังโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
หลังอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ประกาศผลการพิจารณาในกรณีทะเลจีนใต้ว่า
ไม่มีหลักกฎหมายใดๆ ที่จะสนับสนุนจีนในการอ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้
ผลการพิจารณาในวันนี้เป็นผลจากการที่ฟิลิปปินส์ยื่นฟ้องจีน โดยตั้งคำถามถึงแนวเส้นประ เก้า จุด
จีนใช้อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่เกือบทั้งหมดในทะเลจีนใต้
ซึ่งอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศก็ตัดสิน
ว่าแนวเส้นปะ เก้า จุด ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดๆรองรับ ว่าจีนเคยควบคุมพื้นที่นี้
การอ้างสิทธิ์ตามแนวเส้นประเก้าจุดจึงไม่มีเหตุผลรองรับ
การตัดสินที่เกิดขึ้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญซึ่งจับตาความขัดแย้งทะเลจีนใต้
อย่างศาสตราจารย์โจนาธานลอนดอนมองว่านี่คือพัฒนาการสำคัญของปัญหาทะเลจีนใต้
ศาสตราจารย์ลอนดอนบอกว่าผลพิจารณานี้เป็นการตัดสินครั้งสำคัญ
แม้จะไม่ได้สร้างความประหลาดใจมากนัก
แต่การตัดสินว่าเส้นประเก้าจุดของจีนไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายนั้น
เป็น พัฒนาการ ค รั้งใหญ่ ซึ่งอาจ เพิ่มแรง ก ดดันไปยั งรัฐบาลจีน The network of international partners who are seeking
โดยเฉพาะจากนานาชาติที่จะใช้คำพิพากษานี้ผลักดันให้จีนปฏิบัติตามหลักสากล
ในการแถลงข่าวของกระทรวงการต่างประเทศจีน
ในลู่คังยังย้ำถึงความหวังที่จะเกิดการเจรจากันระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ด้วย
นายลู่คังบอกว่าจีนยังคงหวังถึงความสงบและเสถียรภาพระหว่างมิตรประเทศ
โดยเฉพาะกับชาติเพื่อนบ้านรวมทั้งฟิลิปปินส์
ทางการ จีน หวังว่า รัฐบาลใหม่ของ ฟิลิปปินส์จะ ปรารถนาในการ เจรจา ทวิภาคี กับจีน 可能 产生法律上意义的司法呃程序上的关系， 呃，我们也不会接受。
เร็ว ที่สุดเท่าที่จะเป็น ไปได้ เพื่อหาทาง จัดการเรื่องนี้ให้ดีขึ้น 呃， 他提供 的所谓的任何的， 不管是什么样的材料。
ส่วนท่าทีของฟิลิปปินส์โดยนายเพอร์เฟกโตยาเซ รัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์
ก็ออกมาแถลงว่า ฟิลิปปินส์ยอมรับผลพิจารณานี้ พร้อมยินดีที่จะหาทางออกและจัดการปัญหาเพื่อสันติ
แม้จนถึงขณะนี้จะยังไม่มีท่าทีใด
แต่เขาก็เคยย้ำเมื่อสัปดาห์ก่อนว่า

แม้ผลที่ออกมาจะเป็นบวกต่อฟิลิปปินส์

ที่ต้องการให้ปัญหาทะเลจีนใต้ถูกแก้ไขอย่างสันติ
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความกังวล
ถึงความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ลดน้อยลง

ที่จัดการซ้อมรบกระสุนจริงในทะเลจีนใต้
บริเวณระหว่างเกาะไหหลำกับเกาะซีซา

ในช่วงก่อนที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
จะประกาศคำพิพากษาเพียงหนึ่งวัน
ขณะเดียวกันท่าทีของสหรัฐ
ในฐานะมหามิตรของฟิลิปปินส์
และเป็นผู้เรียกร้องให้เกิดเสรีภาพ
ในการเดินเรือทะเลในทะเลจีนใต้
ก็เพิ่งส่งเครื่องบินโจมตีสี่ลำ
พร้อมกำลังทหารอีกจำนวนหนึ่ง
ไปประจำในฐานทัพที่เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์

ซึ่งทั้งจุดที่จีนซ้อมรบและฐานทัพที่สหรัฐ
ส่งยุทธโปกรณ์ประจำการอยู่ไม่ห่างจากสกาโบโร
จุดพิพาทสำคัญใกล้กับฟิลิปปินส์ซึ่งจีนอ้างสิทธิ์
และเป็นต้นเหตุให้ฟิลิปปินส์ส่งเรื่องยื่นฟ้องจีน
ต่ออนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศเมื่อปี สองพัน
หลังกองทัพจีนสกัดไม่ให้ฟิลิปปินส์ล่วงล้ำเข้าไปทำประมง

คำพิพากษาในกรณีทะเลจีนใต้ในวันนี้ จึงอาจเป็นทั้งจุดจบของความขัดแย้งยาวนาน
หากคู่ขัดแย้งหลักเช่นฟิลิปปินส์และจีน
เริ่มเจรจาและหาข้อตกลงกันได้
แต่ในขณะเดียวกันผลการพิจารณาก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดรอบใหม่
ที่มีมหาอำนาจสำคัญทั้งจีนและสหรัฐที่มีบทบาทบนกระดานการเมืองนี้ด้วย
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน